คุณผู้ชมอยากให้ดูคลิปนี้ค่ะในเพจเจ๊ม้อย บี พลัส โพสต์เอาไว้นะคะ
เป็นเรื่องที่ผู้หญิงคนนึงไปด่าหมา แล้วลุงเจ้าของหมามาด่ากลับ
อืมแล้วมีการขู่กลับผู้หญิงที่มาด่าหมาของลุงด้วย
ก็เลยมีการโพสต์คลิปนี้เอาไว้เพราะเธอบอกว่ากังวลใจมากเลยนะคะ
แต่ว่าทีมข่าวของเราไปคุยทั้งกับผู้หญิงคนนี้แล้วก็ทั้งคุณลุงเจ้าของหมาด้วยนะ

หมาจะกัดไม่ใช่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้หนูด่าหมาอยู่บนถนนหมาจะกัดหนู นะหนูไม่ด่าอะไรลุง หนูไม่ได้ด่าอะไรลุง เอ้าก็หมาหนูหมาอยู่ตรงหน้าบ้านตรงนี้หนูจะไปด่าตรงไหนหมาตรงนู้นเหรอ เอ้าด่าหมา หมาจะกัดมึงมึง มายืนด่าอะไร แล้วมึงด่าเกินไป

ยังไงหมาหมานี่หมาใคร หมาลุงใช่ไหม ใช่ อ้าว หนูไม่รู้หมาใครแต่หมาอยู่บนถนน
หมาอยู่บนถนน
จริงคลิปนี้จะยาวสักประมาณสามนาทีกว่านะคะ
อันนี้เราให้ดูสั้นก็แล้วกัน
ก็อย่างที่ได้ยินในคลิปนะคะว่าผู้หญิงคนนี้ เขาก็โวยวายเรื่องสุนัขตัวหนึ่งที่อยู่กลางถนนตรงนี้
แล้วคุณลุงคนนี้ถือคล้ายมีดออกมาด้วย
คุณลุงเป็นเจ้าของหมา แล้วก็มาด่าผู้หญิงคนนี้กลับ ครับ
ทีนี้เรื่องราวมันเป็นยังไงเราตรวจสอบให้อย่างละเอียด

ใช่ค่ะคือผู้หญิงเขายืนยันว่าเขาด่าหมา

แต่ลุงเจ้าของหมาบอกมาด่าหมาได้ยังไง
มาอีกครั้งเจอแน่ขู่ไว้แบบนี้นะคะ

ตำบลท่าช้างอำเภอเมืองนครนายก
ไปหาข้อมูลมาให้ทั้งสองฝ่ายเลยคุณผู้ชม
ทั้งคุณลุงเจ้าของหมาและผู้หญิงที่ถ่ายคลิปนะคะ
ผู้หญิงที่ถ่ายคลิปคือนางสาว

หมาลุงวิ่งไล่ทุกที แรกแรกมันก็ไม่เป็นไร ครับ
แต่ครั้งที่มันรุนแรงก็คือหมาของลุงกระโจนใส่รถเกือบล้ม
แล้ววันที่เห็นในคลิปภาพเห็นไหมล่ะลุงอะถือมีดอยู่ด้วย
เราถ่ายคลิปไว้ลุงถือมีด เรากลัวแกว่าอารมณ์แกเป็นยังไงเราไม่รู้

เพราะว่ากฎหมายคือคุ้มครองหมา
แต่ไม่คุ้มครองคนกับหมามันเท่าเทียมกันแล้วสมัยนี้

เราบอกว่าเราคุณพร้อมรับผิดชอบ

ซึ่งหมามันดุในคลิปก็คือเราด่าหมา

ไม่ใช่ครั้งแรกมาหลายครั้ง

มันกระโจนใส่เราจะแรงเราแบบเรากลัว

ว่าลุงแบบมึงมึงด่าหมาเกินไป
อะไรคือแบบเหมือนเราผิดน่ะแต่ลุงไม่มีเหตุผล

แค่ต้องการความปลอดภัยค่ะ

รู้สึกว่ามันเหมือนเป็นคำขู่

เธอต้องผ่านหน้าบ้านลุงตลอดเลย เธอบอกว่าปกติแล้วเนี่ย ครับ

ก็ด่าหมาจริงไม่ได้ด่าใครไม่ได้ด่า

ลุงบอกว่าก็เดี๋ยวจะรับผิดชอบให้

ประเด็นคือลุงล่ามหมาเก็บหมาให้ปลอดภัย

นี่คือมุมของผู้หญิงที่ถ่ายคลิปนะคะ
มาฟังมุมของคุณลุงกันนิดหนึ่ง
คุณลุงท่านนี้อายุเจ็ดสิบแล้วนะคะ

มันไปไล่เขาหรือไงเราก็ไม่เห็น
มันก็ด่าเจี๊ยวไปเที่ยวหนึ่ง

พอเที่ยวสองลุงอยู่หลังบ้าน

มันมายืนด่าอยู่ตรงนี้นาน

ครับ ก็มาถามจะมาถามมัน

มึงมาด่าอะไรมันไม่ถูกต้องนะ
มีอะไรของกูรับผิดชอบ

แต่ที่ลุงออกมาก็เพราะว่าผู้หญิงในคลิปอะ

อย่างนี้นะคะ ส่วนประเด็นที่ว่าอ้าวแล้วลุงถือมีดอะไรออกมาเนี่ย
ในคลิปภาพอะในมือลุงที่ถือออกมาลุงบอกว่าเอ้าก็เพิ่งออกมาจากหลังบ้าน
ทำรอกปลาอยู่ ก็เลยถือติดมือมา ใช่ครับ อ๋อมันติดมือมา
ส่วนหมาของลุงเนี่ยดูแลอยู่สองตัวครับ
ซึ่งก็เป็นหมาที่ใครก็ไม่รู้เอามาปล่อยไว้ดูแลมาปีนึงแล้ว
กรรมของหมาว่าเวลามันเจอรถจักรยานยนต์ขี่ผ่าน
ขี่ดังขี่เร็วอย่างเงี้มันจะชอบวิ่งไล่ครับ
แต่ถ้าขี่ปกติเสียงไม่ดังขี่ไม่เร็วหมาลุงไม่ทำอะไรนะลุงบอก
ลุงบอกว่าก็พยายามจะหาสังกษีมาปิดช่องที่บ้าน
ให้หมาที่เลี้ยงวิ่งออกไปข้างนอกอะนะคะ
แต่ลุงบอกว่าหมามันดื้อชอบแอบออกไป
ส่วนเหตุการณ์ตอนท้ายที่ลุงเหมือนกับขู่เขา
ว่าอย่าให้มีอีกนะถ้ามีอีกโดนอะไรประมาณเนี้ย
ลุงบอกว่าก็ลุงมองว่ามันไม่ถูกต้อง
ถ้ามีเรื่องอะไรฝ่ายผู้หญิงคนนี้ก็ควรจะมาคุยกันดี
ปิดให้ดีก็แล้วกันนะ ใช่ค่ะเพราะถ้าไปกัดใครทำใครเจ็บใครเป็นอะไรเนี่ยลุงจะรับผิดชอบหนักเลยนะอืม ถูกต้อง คือถ้าลุงบอกแหมมันเป็นหมาอยู่แถวนี้ลุงเก็บมาเลี้ยงก็ก็ถือว่าลุงเป็นเจ้าของแล้วไงใช่ไหม มันไม่ใช่สุนัขจรจัดแล้วอะ ก็ลุงเลี้ยงมันอยู่ในบ้าน ใช่